ทีมข่าวของเรายังคงอยู่ในพื้นที่
คุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์คุณทัศนัยโคตรทองก็อยู่ที่นั่นนะคะ
เดี๋ยวรอฟังนะคะว่าในพื้นที่ณตอนนี้สถานการณ์น้ำเป็นยังไง
ระดับน้ำลดลงขนาดไหนนะคะแล้วก็จะต้องใช้ระยะเวลาอีกนานแค่ไหน
ในการที่จะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่
คือตอนนี้รัฐบาลจัดรายการพิเศษ
ใช่จัดอยู่ตอนนี้เลย เออก็ มีรับ โทรศัพท์ โทรศัพท์ ใช่ คุณ บินบรรลือ ฤทธิ์ก็อยู่ด้วย
ก็คือกลับมาที่กรุงเทพมหานครแล้วล่ะ อ่าเนี่ยค่ะ
คุณภาคภูมิกับคุณทัศนัยอยู่กับเราแล้วนะคะ ครับ
คุณเขมสอนครับ คุณอรัชพรครับ
วันนี้คุณบินอยู่ที่อุบลแต่ว่าตอนนี้ไปอยู่ที่กรุงเทพเรียบร้อยแล้ว
คือคุณบินเนี่ย ตอนนี้กำลังข้องใจอยู่

ว่าเอ๊ะตกลงแล้วเงินที่เปิดรับบริจาคในนามส่วนตัว
ให้ผู้คนทั่วประเทศเนี่ย ช่วยพี่น้องชาวอุบลที่น้ำท่วมกันเนี่ยครับ

ให้ เดี๋ยวมีคำ ตอบให้นะฮะคำตอบในเบื้องต้นที่เราหาข้อมูลนะมีคำ ตอบให้นะครับ ค่ะ

เนี่ยเดี๋ยวคงต้องรอฟัง นะครับ อืม นะฮะ ค่ะ
ส่วนตอนนี้สถานการณ์น้ำในพื้นที่เป็นยังไงบ้างคะคุณภาคภูมิ
มีพื้นที่ไหนที่เออค่อยลดลงต่อเนื่องตามลำดับบ้างแล้ว
ครับมีระดับน้ำลดลงเรื่อยนะครับ
จุดที่ท่วมขังเยอะยังมี
จุดที่เริ่มแห้งแล้วอันนี้ก็มีให้เห็น
มีนะฮะก็ไปสำรวจมาเหมือนกัน นะฮะ ครับ
เริ่มมีแผนฟื้นฟูแล้วเริ่มเห็นถนนหนทางแล้ว
เริ่มเคลียร์เอาน้ำไปล้างถนน

คือเรามีเครื่องผลักดันน้ำอยู่แล้ว ใช่
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเครื่องสูบน้ำพญานาคจะมาถึงฮะ อ่า

คุณอรัชพรน่าจะรู้จักนะฮะเครื่องสูบน้ำพญานาค
มาจากถ้ำหลวงครับอย่ามาอุบลเลย

แนวทางในการระบายน้ำออกเนี่ยถือว่าชัดเจนแล้ว

ชัดเจนแล้วเดี๋ยวมีให้ติดตามว่าแนวทางเป็นอย่างไร

เชิญคุณภาคภูมิกับคุณทัศนัยเลยค่ะ

ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกับคุณทัศนัยอยู่ที่

ตรงจุดนี้เทศบาลเมืองวารินชำราบเป็นศูนย์พักพิง
ศูนย์อพยพหลักของพื้นที่ที่นี่นะครับ
เพราะว่ามีชาวบ้านอยู่สิบสี่ชุมชน

ข้างหลังเราเนี่ยฮะซ้ายขวาหน้าหลัง

ท่านเห็นข้างหลังอาจจะมืดหน่อยนะนะ

เห็นเต็นต์เห็นผ้าใบเนี่ยนี่คือ บ้านณขณะนี้ของผู้ที่เขาประสบภัยน้ำท่วม
ใช่ครับก็ต้องอบพยพกันมาทั้งครอบครัวแหละครับ
ต้องมากินมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้
แล้วก็ยังรออยู่ว่าจะเข้าบ้านได้เมื่อไหร่
ครับ ก็เทศบาลเมืองวารินชำราบมี สิบสี่ ชุมชนนะครับ นะฮะ ครับ
ครัวเรือนมีประชาชนประมาณ ห้าพัน คนนะฮะ
ถูกน้ำท่วมทั้งหมดครับถูกน้ำท่วมทั้งหมดจริงจริงนะครับ
นี่ผมคุยกับเจ้าหน้าที่มานะวันนี้นะครับ
เพราะว่าจุดนี้คือจุดที่ต่ำที่สุดของอำเภอวารินชำราบ

เป็นแอ่งกระทะ ท่วมก่อน และรถหลังเพื่อน

นี่คือสิ่งที่ชาวบ้านเจอทุกปีเพราะว่าเป็นพื้นที่ริมน้ำมูลอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าปีนี้มันหนักกว่าทุกปีนะครับ
เพราะว่าน้ำมาเยอะน้ำมาเร็วก็สืบเนื่องมาจากตั้งแต่นู่นคุณทัศนัย
พายุโพดุล โพดุลแล้วก็คาจิกิมาอี
ถูกต้องหน้าฝนอีกตอนนี้ฝนก็ยังไม่ได้หมดนะ
แล้วพยากรว่าเดี๋ยวยี่สิบเนี่ยอาจจะมาอีก
เนี่ยนะอันนี้สำคัญนะครับ ครับ
ก็ผมไปคุยกับชาวบ้านมานะครับ ที่มาอยู่ที่นี่ มาอยู่กัน สามสี่ อาทิตย์แล้ว ครับ อืม
บางคนก็เนี่ยฮะหมาเป็ดไก่อะไรพวกนี้ต้องเอามาหมด ครับ

ครับหลังคาเลื่อยหลังคามาเพียง

ที่น้ำมันขึ้นมาจำได้ไหมมันขึ้นเร็วขึ้นเร็วขนาดไหน
เร็วครับชั่วโมงหนึ่งเป็นเมตรเป็นเมตรนะ
ครับเผลอแป๊บเดียวขนของนั้นมาท่านเนี่ยแบบว่า

อยู่บ้านท่าพุงมั่งค่ะวาลินนี่แหละค่ะ

เร็วมากมาวันที่สี่ น้ำมาวันที่สี่
กลับบ้านขนของแทบไม่ทันได้แบบจนได้นั่งเรือเลยอะ
แล้วขนของทั้งวันทั้งคืนไม่ได้นอน
คนจะลืมว่าเอ๊ะกลางคืนทำไมฟ้าเปิดดีจังเลยทำไมมันสว่าง
ขนจนไม่รู้ว่ามันเช้าอะ
ทีนี้กว่าน้องจะมา
น้ำมันก็เอ่อขึ้นมาแล้วน้องก็เลยช่วยมาขนน้องหมาออกมาก่อน
เราก็เอาข้าวของเท่าที่เอามาได้
เอาเท่าที่มาได้ที่เหลือก็คือไปกับน้ำหมด

มีอะไรขาดเหลือไหมหรือว่าตอนนี้เรากำลังรอความหวังอะไรยังไงบ้าง
ก็นี่แหละรอดูตอนน้ำลดว่าบ้านเรามันจะเป็นยังไงก็เลยพูดเล่นเล่นขำกันว่า
เออถ้ากลับบ้านบ้าน คนในหมู่บ้านเราก็คงจะได้บ้านใหม่แต่คงสภาพไม่เหมือนเดิมกันทุกคนนั่นแหละ
นี่ฮะก็เป็นความลำบากในช่วงเวลานี้

ท่านผู้ชมครับณขณะนี้เนี่ยสิ่งที่ชาวอุบลรัชธานีในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมขัง
กำลังรอแล้วก็ติดตามแล้วก็ฟังข่าวอยู่ทุกวันคือเรื่องของระดับน้ำ

ก่อนที่จะไปไล่เรียงสถานการณ์ในจุดต่างๆนะครับ
เรื่องของคุณบินที่อยู่ที่อุบลในวันนี้

ไปแจ้งความด้วย เรื่องของ บัญชีปลอมนะครับใช่ ครับ
แล้วก็โทรไปหานี่เลยคนที่ ไปปลอมบัญชีเขาเนี่ย นะครับ ปลอมเออ
เดี๋ยวมาตามกันแต่ว่าตอนนี้ไปดูก่อนนะครับว่าระดับน้ำที่อุบลรัชธานีในวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ
คุณผู้ชมครับน้ำท่วมที่อุบลรัชธานีปีนี้หนักนะครับ
อย่างที่เราทราบมีทั้งผู้ที่ต้องอบพยพจากบ้านเรือนออกมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงข้างนอก
ผู้ที่ยังอยู่ที่บ้านเรือนน้ำท่วมขังเยอะก็มีนะครับ
ทุกคนกำลังเฝ้าติดตามทุกวันว่าระดับน้ำในแต่ละวันจะลดลงมากน้อยขนาดไหน
ต้องดูความสัมพันธ์ระหว่างน้ำในแม่น้ำมูลที่จะไหลไปสู่แม่น้ำโขงนะครับท่านผู้ชมครับ
ไทยรัฐทีวีวันนี้เราไปสำรวจตรวจสอบมานะครับ
ระดับน้ำลดลงมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับ
เราไปวัดมาเมื่อช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมาครับ
ระดับน้ำอยู่ที่สิบเมตรห้าสิบสี่เซนติเมตร
สูงกว่าตลิ่งอยู่สามเมตรห้าสิบสี่เซนติเมตรนะครับ
แล้วก็มีปริมาณน้ำไหลผ่านอยู่ สี่พันหกร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ซึ่งระดับน้ำตรงนี้เนี่ยลดลงจากเมื่อเช้านี้ หกเซนติเมตรด้วยกันนะครับ
อยู่ที่อำเภอราศรีสลัยจังหวัดศรีสะเกดนะครับ
ระดับน้ำอยู่ที่แปดเมตรยี่สิบเก้าเซนติเมตร
สูงกว่าตลิ่งอยู่ประมาณสิบเก้าเซนติเมตรนะครับ
ลดลงจากเมื่อเช้าสองเซนติเมตรด้วยกันซึ่งอยู่ที่แปดเมตรสามสิบเอ็ดเซนติเมตร
มีแนวโน้มว่าจะลดลงอย่างต่อเนื่องด้วยอันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ
ระดับน้ำลดลงหกเซนติเมตรตอนนี้อยู่ที่สิบเมตรห้าสิบสี่เซนติเมตรนะครับ
ซึ่งสูงกว่าตลิ่งสามเมตรห้าสิบสี่เซนติเมตร จากเดิมเนี่ยอยู่ที่สิบเมตรหกสิบสองเมตรนะครับ
ส่วนระดับน้ำที่สะพานเสรีประชาธิปไตยตอนนี้สูงกว่าระดับน้ำของแม่น้ำโขง สิบสี่ เมตร เก้าสิบหก เซนติเมตรนะครับ
ตรงนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าคาดการณ์ว่าถ้าระดับน้ำยังลดลงแบบนี้เรื่อยๆนะครับ
ไหลผ่านจังหวัดอุบลรัชธานีนะครับซึ่งประเมินมวลน้ำคงค้าง
ในพื้นที่จังหวัดอุบลรัชธานีอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ล้านลูกบาทเมตร
เป็นน้ำที่ไหลมาจากยะโสธรร้อยเอ็ดอำนาจเจริญน้ำจากแม่น้ำชีแม่น้ำมูลน้อย
ไหลมารวมกันที่แม่น้ำมูลไหลผ่านบริเวณอำเภอเมือง
แล้วก็วารินชำราบของอุบลรัชธานี
แล้วก็จะไหลไปยังอำเภอสว่างวีรวงต่อเนื่องไปถึงพิบูลมังสาหาร
ซึ่งจุดนี้มีการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเอาไว้นะครับ
เพื่อผลักดันน้ำสู่แม่น้ำโขง
แล้วก็ก่อนถึงแม่น้ำโขงอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นจุดบรรจบของแม่น้ำสองสี
ที่อำเภอโขงเจียม ก็จะติดเครื่องผลักดันน้ำเอาไว้
เพื่อช่วยดันน้ำให้ไปสู่แม่น้ำโขงอีกจุดหนึ่ง
โดยกรมชลประธานตอนนี้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำอยู่ที่บริเวณแก่งสะพือ
อำเภอพิบูรมังสาหารหกเครื่องนะครับ
แล้วก็ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเพิ่มอีก
ที่อำเภอโขงเจียมอีกสองร้อยเครื่อง

ตอนนี้ระดับน้ำโขงยังต่ำกว่าตลิ่ง
แน่นอนว่าส่งผลให้แม่น้ำมูลที่อุบลรัชธานี

เพราะว่าไหลได้เร็วขึ้นแล้วก็แรงขึ้นด้วย
เนี่ยนะครับ อีก ยี่สิบสี่ วันข้างหน้าระดับน้ำ
น่าจะลดลงเท่ากับระดับตลิ่งได้นะครับ
สำหรับพื้นที่ของอุบลรัชธานีที่ถูกน้ำท่วมตอนนี้เริ่มคลี่คลายลงแล้วนะครับ
ตอนนี้สิบสี่อำเภอเหลืออีกสิบเอ็ดอำเภอที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่
คลี่คลายไปบ้างแล้วนะครับแต่ยังมีต้องเฝ้าระวังอยู่อีกห้าอำเภอนะครับ
ก็คืออำเภอเมืองอุบลรัชธานีอำเภอวารินชำราบอำเภอสว่างวีระวงศ์
อำเภอตานสุมและอำเภอพิบูลมังสาหาร ตรงนี้ที่บอกว่าต้องเฝ้าระวัง
เพราะว่าน้ำยังท่วมขังอยู่แล้วถ้ามีฝนตกลงมาเพิ่มอีก
ตรงนี้แหละฮะอันนี้สำคัญเจ้าหน้าที่บอกว่าแม้แต่อำเภอที่ไม่มีน้ำท่วมนะครับ
อย่างอำเภอนายืนกับอำเภอนาจลวยก็ต้องระวังนะครับ
ยังไงช่วงนี้ยังเป็นหน้าฝนอยู่ถ้ามีฝนตกลงมาเพิ่มอาจส่งปัญหาได้
เพราะฉะนั้นติดตามข่าวสารจากทางการอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมของสถานการณ์น้ำที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปตรวจสอบมาในวันนี้ครับ
ก็ระดับน้ำลดลงทุกวันนะครับอันนี้เป็นสัญญาณที่ดี
แต่จุดที่น้ำท่วมขังเยอะเยอะเนี่ยยังมีอยู่ นะเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ ยังมีอยู่ฮะ
อย่างที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้เราใช้โดรนเนี่ยนะ
พี่น้องที่เขามาอยู่ที่นี่เขาก็ฟังข่าวทุกวันว่าวันนี้น้ำลดลงไหม
ใครมีเวลาก็ต้องเข้าออกไปในพื้นที่ไปดูบ้าน
แล้วก็กลับมาอยู่ที่ศูนย์อพยพศูนย์พักพิง เราเองก็ออกไปสำรวจ
ถูกต้องนะฮะแล้วก็กลับมารายงานข่าวให้คุณผู้ชมติดตามนี่นี่แหละนะฮะ

ใช่วันนี้เราใช้โดรนนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีใช้โดรน
ไปดูเส้นทางน้ำตรงจุดนู้นเลยฮะ ครับ ไปปลายเลย
นี่ฮะ โขงเจียมก่อนออกแม่น้ำโขงอะ ของอุบลราชธานีนะครับท่านผู้ชมครับ ครับ
แม่น้ำมูลไหลลงสู่แม่น้ำโขงอีกฝากฝั่งหนึ่งก็สปปลาว ใช่นะครับ
ก็จะพบว่าตลอดลำน้ำเนี่ยน้ำดูแล้วมันก็ไม่ได้แบบ พรั่งพลูเยอะแยะ
เหมือนตอนที่พายุมาแล้วฝนตกหนักเห็นไหมฮะ มีแม่น้ำมูล แม่น้ำโขง
ฝั่งตรงข้ามของอุบลรัชธานีคือสปลาวนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าก็ยังดีที่มันต่ำกว่าแม่น้ำมูล ก็เลยไหลลงไปได้เร็วหน่อยนะครับ
และเราก็มีเครื่องผลักดันน้ำอยู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
เครื่องผลักดันน้ำของกรมชลประทาน การไฟฟ้าเขาก็มาช่วย ครับ
เพราะว่าต้องใช้ไฟทำงานกันทั้งวันครับทำมาสิบเอ็ดวันแล้วนะ
ผลักดันน้ำทุกวันนะครับอ่านี่ฮะ แถวนี้เขาเรียกสะพานจุดชมวิวแม่น้ำสองสี
ครับ อยู่ที่อำเภอโขงเจียมนะครับ นี่ฮะเราใช้โดรนไปสำรวจมานะครับ
เพื่อที่จะได้ให้ท่านเห็นว่า ตลอดลำน้ำมูลในขณะนี้ก่อนลงน้ำลำน้ำโขงเนี่ย
เป็นยังไงกันบ้าง คือต้องใช้เครื่องผลักดันน้ำเพื่อให้มันระบายออกไปเร็วมากขึ้น
ซึ่งก็ค่อนข้างจะได้ผลเหมือนกัน ใช่ครับเนี่ยฮะ
ที่เขาเรียกเครื่องผลักดันน้ำเนี่ยครับท่านฟังข่าวกันอยู่ทุกวันเนี่ยครับ
อยู่แถวเนี้ยนะครับ อ่า อะเดี๋ยวเรื่องของภาพรวมสถานการณ์น้ำเราเกาะติดติดตามให้นะครับ
แต่ว่าดูเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนชาวอุบลที่เดือดร้อนกันหน่อยกันแล้วกัน ใช่ครับ
เพราะว่าวันนี้แหมทางด้านของคุณบินก็มานะฮะ ครับ
มาพร้อมกับพระเอกเลยคุณโดมประกอบลำโอ้ผู้ประสบภัยก็คลายความทุกข์ได้สักพักหนึ่งอะฮะ
คือส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าเขาเครียดใช่ครับเวลาได้เจอคนที่เขารัก
คนที่เข้ามาช่วยเหลือเขาก็ผ่อนคลายความเครียดไปได้นะครับ
วันนี้ก็เบิกเงินมาสักห้าล้านเอาไปแจก วันนี้ภารกิจมีสองอย่าง
คุณบินเนี่ยคือไปแจกเงินให้กับชาวบ้านเหมือนเดิมนะฮะ
เงินที่ประชาชนทั่วประเทศบริจาคมาให้ในชื่อของบัญชีของคุณบินบรรลือฤทธิ์นะครับ
แล้วก็ไปแจ้งความด้วยนะเอาเรื่องของนี่ก่อนครับแจกเงินเนี่ยนะ
คุณบินบรรลือฤทธิ์วันนี้ไปแจกเงินให้กับครอบครัวที่เดือดร้อนเนี่ย
ครอบครัวละห้าพันบาทนะครับ วันนี้ก็ไปสัก สามสี่ จุดนะฮะ
เสร็จแล้วก็สักประมาณ หนึ่งพัน ครอบครัวได้ในอำเภอวารินชำราบนี่แหละนะ
อยู่ในอำเภอวารินชำราบนะครับพระเอกหนุ่มชื่อดังโดมปกรณ์ลำก็มาด้วยนะ
คุณยาลูกหยีใช่ไหมครับวันนี้ก็มาร่วมด้วยนะครับ
บินบรรลือฤทธิ์บอกว่าวันนี้ยังตั้งใจว่าจะเปิดรับบริจาคต่อไปนะครับ
เพราะว่าหลังน้ำลดชาวบ้านก็ยังคงต้องการความช่วยเหลืออยู่นะ
เอาไปซ่อมบ้านเอาไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า
พันมันก็ใช้ประทังชีวิตได้ช่วงนี้แหละครับ
ก็จะให้ท้องถิ่นสำรวจรายชื่อผู้เดือดร้อนให้

แล้วก็จะคัดเลือกชุมชนที่ถูกน้ำท่วม
ขณะนี้เริ่มแจกจ่ายช่วยเหลือชุมชนรอบอำเภอเมืองกับวารินชำราบก่อนนะครับ
อำเภอรอบนอกจะเป็นในช่วงต่อไป
ยืนยันว่าเงินทุกบาททุกสตางค์จะถึงมือผู้ประสบภัยทุกครอบครัว

แต่ว่าไม่ใช่แค่สองอำเภอนี้เท่านั้นนะฮะ
เงินที่เหลือก็ยังจะไปนำไปช่วยผู้ประสบภัยทั้งยะโสธรร้อยเอ็ดจังหวัดในภาคอีสานที่ประสบปัญหาเรื่องของน้ำท่วมเช่นเดียวกัน
ซึ่งแน่นอนนะครับเอาเงินไปแจกให้ ห้าพัน ห้าพัน หลายคนกลัวว่าจะมีการสวมสิทธิ์หรือเปล่า
เขาก็ยืนยันว่าตรวจสอบอย่างถูกต้องแล้ว
แล้ววันนี้ก็นี่เลยมีสายจากทางด้านของโฆษกรัฐบาลให้ไปร่วมรับโทรศัพท์ในรายการของรัฐบาล
เดี๋ยวตรงนั้นค่อยว่ากันเราไปฟังเสียงคุณบิน
แล้วก็ดูบรรยากาศที่ชาวบ้านพี่ป้าน้าอานะครับพ่อแม่พี่น้องได้เจอกับคุณบินแล้วก็คุณโดมหน่อย

ตอนที่เราเข้ามา สองสาม วันแรกก่อนตอนน้ำท่วมนะครับ เราก็สำรวจมาหมดแล้วว่าเราเอาข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยไปให้เขาเนี่ย
เรารู้เลยว่าจุดไหนเป็นจุดไหนบ้างแต่เพียงเนี้ยเราจะไปไปกลั่นกรองไปดูไปตรวจเช็คให้แน่นอนว่า
มีคนนายกนายขอนายคออยู่หมู่บ้านนี้จริงนะครับและมีบัตรประชาชนมีสำเนาทะเบียนบ้านจริง
แล้วก็จะให้ทางเจ้าหน้าที่นำบัตรของมูลที่ร่วมกตัญญูนะครับไปแจกจ่าย
แล้วเราก็ให้คนที่มีบัตรร่วมกระตันยูแล้วก็มีบัตรประชาชนมีสำเนาทะเบียนมารับเงิน
ณวันนี้เราจะเข้าไป ประมาณ สามสี่ จุดนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งพัน กว่าครอบครัวนะครับ
ก็ถือว่าก็คงมีวันนี้ทั้งวันนะครับ ลักษณะการแจกนี่คือเราแจกเป็นรายบุคคลหรือว่าแจกเป็นรายครอบครัว
เป็นครอบครัวครับครอบครัวสมมติหมู่บ้านนี้มีสามร้อยครอบครัวเราก็แจกเป็นครอบครัว
ถ้าเราแจก รายคนเนี่ยผมว่าโอ้โหมัน มันไม่ได้ครับบางทีครอบครัวมี เจ็ดแปด คนนี้
ล่อไปสามสี่หมื่นแล้ว ห้าพันบาทครับจริงๆจะแจกแค่คนละเอ่อ ตอนนี้ตั้งเป้าไว้ครอบครัวเท่าไหร่
ครอบครัวละพันแต่นี่เงินเยอะเข้ามาเยอะมากครับก็เลยต้องให้ครอบครัวละห้าพัน
ผมว่าเงินก้อนนี้สามารถช่วยช่วยชาวบ้านที่ที่เดือดร้อนได้ได้เยอะเพราะฉะนั้นผม ยังไม่อยากจะปิดการรับบริจาคนะครับ
ผมอยากจะให้ช่วยให้แบบให้ถึงที่สุดแล้วเงินที่ยอดบริจาคเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างนั้น
เดี๋ยวผมจะลงมติลองให้ดูว่าเขาจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรกันผมจะไม่ยุ่งครับผม
ถึงแม้ว่าภารกิจนี้จะต้องอยู่อีกประมาณสักเป็นสิบวันเราก็ต้องจะอยู่เราก็ต้องทำให้เสร็จเรียบร้อย
ผมจะเข้าไปทุกพื้นที่นะครับรับรองว่าเงินตรงนี้มันมี เราก็จะกระจายให้ครบให้เต็มพื้นที่แน่นอนนะครับ
แต่พื้นที่ที่ไกลๆรอแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าเราจะต้องสำรวจให้แน่นอนว่ามีเท่าไหร่อะไรยังไง
แล้วเราจะเข้าไปทีเดียว นะฮะแล้วก็คุณบินเองก็บอกว่าเนี่ยยืนยันนะ
ไม่ได้มีเจตนาจะทำอะไรที่มันข้ามหน้าข้ามตารัฐบาลทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ
อยากช่วยชาวบ้านจริงก็ทำให้มันทั่วถึงแบบนี้เพราะว่านอกจากข้าวสารอาหารแห้งแล้ว
ยายใช่ไหม อ่า มีเสียงบรรยากาศคุณโดมคุยกับคุณยายไหมครับ
กำลังใจหัวใจสำคัญที่สุดนะครับ วันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจมี มูลนิธิต่างๆมามาก
มีดาราหลั่งไหลเข้ามาวันนี้นอกจากโดมนะครับมี
คุณอ้ำอธิชาติวันก่อนมีพี่หนุ่มกัญชัย
นะครับ แล้วก็มีมาอีกหลายท่านกำลังจะมาอีกหลายท่าน
ทุกคนคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับ ขอให้หัวใจสู้ๆครับ
คุณยายก็หอมแก้มไปฟอดใหญ่ครับ ชื่นใจไปเลย ชื่นใจเลยนะ

พอคุณโนไปมันก็ยิ้มได้ชั่วขณะแหละ
คือวัน นี้เนี่ยทีแรกมีข่าวว่าทาง ตัวแทนของรัฐบาลที่เขาจะมีงานรับบริจาคด้วย นะฮะ โทรมา
ตอนนี้กำลังมีอยู่นะครับในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในภาคอีสานเนี่ยนะครับ
คุณบินบอกว่าคงไม่สะดวกจะไปไม่ว่างจะไปเพราะว่าต้องอยู่ในพื้นที่อุบล
ก็จะให้ทางคุณไทยเอกพันธ์ไปแทน
แต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยคุณบินตัดสินใจไปนะครับ

ไปเมื่อเย็นนี้เองนะครับขึ้นเครื่องเมื่อห้าโมงเย็น
ตอนนี้อยู่ที่งานแล้วนะครับเพราะคุณมินบอกว่ารัฐบาลตั้งใจจัดงานก็
อยากจะระดม ดาราศิลปินต่างจะได้มาช่วยกันก็เลยเอาไปช่วยหน่อย
คุณบินก็ไปนั่งอยู่ไปนั่งอยู่ในงานเรียบร้อยแล้ว
ช่วยกันรับโทรศัพท์ รับยอดเงินบริจาคต่าง ใช่ครับ
วันนี้รัฐบาลก็ได้โอ้โหตอนนี้ เยอะนะครับ

แป๊บเดียวครับประมาณสักไม่กี่นาทีเอง
บัญชีในชื่อของคุณบินบรรลือฤทธิ์ที่เปิดมาก่อนก็
วันนี้ก็ไปก็สองร้อยกว่าล้านอยู่เหมือนกัน

ทีนี้คุณบินเขาคล่องใจอยู่อย่างหนึ่งนะ

แล้วผมเนี่ยต้องเสียภาษีไหม
คนโอนมาให้ผมสองร้อยกว่าล้านเนี่ยคุณภาคภูมิ
คือถ้าพูดถึงหลักของเงินได้ทั่วไปเนี่ย

การโอนเงินเข้าชื่อบัญชีบินบรรลือฤทธิ์

แต่ผมไปดูข้อมูลจากการบริจาคเงินช่วยเหลือ
ในช่วงมีเหตุอุทธกภัยอะไรต่างนานาเหตุภัยพิบัติต่าง

คุณบริจาคเข้าองค์กร เข้าหน่วยงานที่ได้รับการรับรองสถานีโทรทัศน์วิทยุอะไรต่างๆ

ถือว่าเขาตั้งมาแล้ว ให้องค์กรนี้รับเข้ามา
แต่ทีนี้ในส่วนของคุณบินเองเนี่ยก็เบิกไปหลายสิบล้าน
เอาไปช่วยก่อนแล้วครอบครัวละห้าพันครอบครัวละห้าพัน
แต่ว่าในนามของชื่อของตัวเองที่เบิกออกไป

ถ้าคุณบินบรือฤทธิ์มีอยู่สองร้อยสามสิบล้าน ครับ
เบิกมาแล้วสามสิบล้านไปช่วยชาวบ้านชาวอุบล

นั่นหมายความว่าในก้อนสองร้อยกว่าล้านนั้นต้องเสียภาษี
อันนั้นอันนั้นตามข้อมูลเก่านะครับ
แต่ว่าล่าสุดนะครับ
ท่านผู้ชมครับมี

กล่าวถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
ไม่ต้องมีภาระภาษีจากเงินบริจาคให้เทียบเคียงกับการเป็นเจ้าภาพหรือเป็นกรรมการกฐิน
ผู้ที่เป็นเจ้าภาพหรือคณะกรรมการไม่ต้องเสียภาษีเพราะถือว่าเป็นตัวกลางในการทำบุญ
โดยเงินดังกล่าวไม่ถือเป็นรายได้ที่ต้องนำมาคำนวณภาษี
คุณบินก็สบายใจไปนะฮะสองร้อยกว่าล้านยังไม่ต้องเสียภาษี
เราตอบคำถามเบื้องต้นให้แบบนี้ก่อน ถูกต้องถูกต้อง
ละเอียดเดี๋ยวเขาคงได้ว่ากันต่อไป
ทีนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเรื่องของการที่มีคนไปปลอมแปลงเลขบัญชงบัญชีให้โอนเงินไปก็มีการไปแจ้งความแล้ววันนี้
ไปแจ้งความเอาผิดปอทก็ตรวจสอบเรื่องของที่มาที่ไป
นี่ที่สพวารินชำราบเมื่อเช้าเลยก่อนที่คุณบินกับทางคณะจะไปมอบเงินให้กับชาวบ้าน
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจก่อนว่ามีคนเนี่ยไปตัดต่อเปลี่ยนเลขบัญชีเป็นชื่อของผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
ชื่อนั้นก็คือ ชื่อนภัสสรทองบุตร เห็นไหม ขวามือที่กากบาทเนี่ยไม่ใช่นะฮะ
ทุกอย่างเขาเอารูปคุณบินมาเอาเบอร์เอาการช่วยเหลือข้อความต่างมาแต่เบอร์บัญชีกับชื่อไม่ใช่

ตอนนี้ธนาคารออมสินเขาก็อายัดเรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณบินก็ไปแจ้งความที่สพวารินชำราบนะครับ
ทางเทคโนโลยีหรือบกปอท ตามจนรู้ตัวแล้ว ผู้หญิงคนนี้เป็นใครเนี่ยนะ รู้แล้วฮะ
เรื่องนี้นะตกลงนะคุณทัศนัย คนที่เอาบัญชีหมายเลขกับชื่อเนี่ยไปโพสต์เนี่ย
เป็นน้องสาว แต่ชื่อเนี้ยนภัสสรทองบุตรเนี่ย พี่สาวเขา แต่ทั้งพี่ทั้งน้อง เป็น
ไปมาทีแรกบอกไม่รู้เรื่องมันก็เขาแชร์ต่ออีกทีนึงล่ะ ครับ
หนูเป็นน้องแต่หนูก็เห็นแหละว่าชื่อพี่แต่ชื่อมันก็เหมือนกันได้
โบ้ยไปโบ้ยมา คุณบินวันนี้โทรไปเจอนะ ฮะตอนแรกคุณบินคุยเนี่ย
ปลายสายยังไม่ยอมรับยังไม่รับยังไม่ยอมรับแต่คาดคันไปคาดคันมาสุดท้ายอ้าว
หนูฟังนะถ้าหนูไม่ทำจริงแล้วเงินจะเข้าบัญชีหนู
คนอื่นก็จะทำเพื่อเอาเงินเข้าบัญชีหนูเพื่ออะไร

ถ้าคนอื่นเขาทำจริงเขาต้องเอาเงินเข้าบัญชีคนอื่นเสร็จแล้วเอาเข้าบัญชีหนูทำไม
คนที่โพสต์อะค่ะ เรื่องนี้หนูก็ไม่รู้อะค่ะ
แสดงว่าทั้งสองคนเนี่ยต้องต้องใครคนหนึ่งที่สมรู้ร่วมคิดกันสองคนเนี่ย
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ยอมรับโอเคพี่จะให้ดำเนินการตามกฎหมายโดยโดยให้ถึงที่สุดแล้วกัน
แต่ถ้ายอมรับมาพี่จะไม่ยุ่งไม่แตะต้องก็คือให้มันจบไป
น้องก็เอาเพียงเอาเงินมาคืนให้กับทุกคนที่เดือดร้อนเท่านั้นเอง
แต่ถ้ายังตราบใดที่ยังปากแข็งที่ไม่ยอมรับพี่ก็ไม่ยอม
พี่ไม่ได้โกรธหนูนะพี่ไม่ได้โกรธไม่ได้โมโหอะไรหนูเลยนะพี่ไม่ไม่ไม่ไม่เลยนะ
แต่เพียงพี่จะดูว่าหนูกล้าทำหนูก็ต้องกล้ารับในสิ่งที่หนูทำ
และสังคมก็จะให้อภัยหนูก็ไปปรับเนื้อปรับตัวสมัย

คนที่อายก็คือคนที่ทำแล้วไม่ยอมรับนั่นแหละคนที่น่าอาย

ตกลงว่าหนูตกลงว่าหนูทำจริงนะ แล้วออก

โอเค ถ้างั้นก็เดี๋ยวหนูก็ลงหน้า เฟสของหนูเลยว่า
หนูขอโทษกับผู้ที่เดือดร้อนและขอโทษกับผู้ที่โอนเงินมาให้หนู
จะโอนเงินทุกบาททุกตังค์ให้กับพี่บินให้บัญชีพี่บินไปคืน
เท่านั้นเองโอเคนะพี่ขอบคุณมากแล้วพี่ก็ไม่เอาผิดกับหนู
เพราะฉะนั้นชีวิตอนาคตหนูอยู่ที่ตัวหนูเพราะหนูต้องทำตัวดี
อย่าทำเป็นอย่างนี้นะมันไม่ดีเข้าใจไหม
ค่ะ เข้าใจค่ะ โอเคนะ
อ่าหนูขอโทษนะ จริงค่ะ
แต่ตำรวจปอทบอกว่าความผิดมันสำเร็จ

ข้อหานี้นะครับคือเจตนามีจุดประสงค์ให้ประชาชนหลงเชื่อ

เท่ากับการหลอกลวงช่อโกงนะครับมีความผิด
แล้วก็มีความผิดนอกจากคดีช่อโกงคือคดีพรบคอมพิวเตอร์ด้วย

อ่าก็ว่ากันไปตามคดีความก็แล้วกัน

ทางจังหวัดเองเขาก็มีแผนเรื่องของการฟื้นฟูแล้วเหมือนกัน

วันนี้ผมก็มีการคุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี
คุณสฤษดิ์วิทูลก็มีการประชุมประชุมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รวมทั้งท่านประธานจิตอาสาวันนี้ก็มาประชุมร่วมกัน

ก็จะให้อุปกรณ์เครื่องจักรต่างรวมทั้งเจ้าหน้าที่
มีทั้งกรมทางหลวงทหารต่างเข้าไปเคลียร์ถนน
เอารถแบ็คโฮลไปตักดินตักขยะออกล้างสะพงสะพานซะ
ตรงไหนที่มันเป็นผักตบชาวามาอออยู่ตรงคอสะพานก็ตักขึ้นมา
เพื่อให้น้ำมันไหลไปได้สะดวกมากยิ่งขึ้นน้ำก็จะระบายเร็วมากขึ้น

ไปสำรวจเรื่องของสายไฟที่มันแช่น้ำเสาไฟฟ้าต่าง
ตรงไหนไฟมันรั่วไฟมันช็อตก็ซ่อมแซมซะ
แล้วถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันไม่มีปัญหาก็ปล่อยไฟให้ประชาชนใช้
ตอนแรกน้ำมันปิ่มอยู่ตรงขอบสะพานเลย
ตอนนี้ลดแล้วแล้ววันนี้ก็ล้างแล้วเคลียร์แล้ว
เดี๋ยวคาดว่าพรุ่งนี้เส้นนี้รถน่าจะสัญจรผ่านไปมาได้

ตบมันเยอะมากแล้วมันขวางทางแล้วมันมากับเรื่องของขยะแล้วน้ำเนี่ย

วันนี้ตักกันทั้งวันพอตักมางูมาด้วยครับ

รายงานข่าวอยู่งูวิ่งมาก็ต้องวิ่งหนีกันไป
ต้องฝากชาวบ้านเตือนเรื่องของระวังเรื่องของสัตว์มีพิษแล้วก็งู
ส่วนเรื่องของแนวทางระยะยาวถามว่ามีไหม

หลังน้ำรถสำรวจริมตลิ่งแม่น้ำมูลเลย
ตรงไหนมันทำเขื่อนได้ทำซะ
ไม่ให้น้ำมันทะลักมาท่วมบ้านของประชาชนอีก

แล้วก็เตรียมงบเขาบอกว่าเป็นงบของปีหกสาม

ทำการทำเขื่อนของตลอดริมฝั่งแม่น้ำมูลที่ผ่านอุบล
แล้วก็จะทำการขุดลอกแม่น้ำมูลให้มันลดปัญหาเรื่องการตื้นเขิน

อันนี้ก็เป็นแผนนะตอนนี้รวมทั้งเรื่องของแผนระยะยาว
ที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมของอุบลแล้วก็ในจังหวัดอีสานทั้งหมดด้วย
คือพื้นที่อุบลรัชธานีเนี่ยชาวบ้านหลายจุดที่ถูกน้ำท่วมปีนี้
บอกว่าเขาก็เจอแทบทุกปีนั่นแหละเขาก็เข้าใจ
แต่ปีนี้มันหนักกว่าทุกครั้ง เราก็ต้องมาดูกันแล้วล่ะว่าพอเสร็จเรื่องของน้ำลดครั้งนี้
มันเกิดจากพายุฟ้าฝนที่มาเยอะจริงหรือว่ามันมีเรื่องของผังเมืองเรื่องของสภาพ
พื้นที่อะไรเพิ่มเติมเข้ามาด้วย ใช่ไหมฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเกาะติดให้ต่อนะครับ ใช่ครับ
ใช่นะครับพรุ่งนี้เครื่องสูบน้ำพญานาคจะมาถึงด้วย นะฮะมาแล้วด้วย
นะครับช่วงนี้กลับไปที่คุณเขมสอนและคุณอรัชพรนะครับ

เราก็กระจายทั้งมีทั้งคุณภาคภูมิคุณทัศนัย

จะคอยรายงานให้คุณผู้ชมติดตามเรื่อย
กว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้น
น้ำมันจะลดลงเร็วขึ้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พญานาคซิ่งมา
น่าจะมีความคืบหน้าแล้วก็อัปเดตเพิ่มเติมด้วยนะคะ